ไม่ใช่สวยเหมือนกัน
เอามากันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะคะพี่บอยปกรณ์ของเราหรือว่าบอยปะเกลียนนี่นะคะ
หลายคนติดตามกันอยู่หัวใจเขายังว่างตลอดเทศกาลละนานเทินมานะคุณนะ
แต่ว่าพักหลังมาในอินสตราแกรมเนี่ยเหมือนจะมีสเตตัสแปลก
เหมือนว่าจะบอกเป็นในว่าเอ๊ะมีใครในหัวใจแล้วหรือเปล่านะคะ
ด้วยความว่าวันก่อนนู้นนะคะที่เขาไปดูคอนเสิร์ตมาเนี่ยไปกับสาวคนสวยคนหนึ่ง
ชื่อน้องเกิลค่ะเป็นลูกสาวผู้จัดของคุณก้อยปริชัดนั่นเองนะคะ
เดาไปเดามาหลายคนบอกว่าน่าจะใช่คนนี้แหละมั้ง
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะพี่บอยก็ออกมาเบรกเลยนะคะ
ไม่ใช่คนพิเศษอย่างที่หลายคนคาดเดาก็เป็นน้องเป็นนุ่งปกตินะคะ
แล้วคือภาพล่าสุดอีกนี่ภาพนี้นะคะแคปชั่นก็หวานใช่ไหม
แล้วก็แท็กรูปไปหาเกิลอีกด้วยถึงจะปากแข็งขนาดนี้
ยังไม่ใช่ก็คือไม่ใช่จริงหรือเปล่าคะ

เปล่าไม่ได้หยอดครับก็คือคือความจริงไม่ได้ตั้งใจเป็นประเด็นหรืออะไรเลย
แต่ว่าคือที่แท็กเขาเพราะว่าแคปชั่นนี้คือยืมมาขโมยเขามาอะไรอย่างนี้
ก็คือกวนเขาเพราะว่าในแคปชั่นผมเขียนว่าแบบ ขโมยแคปชั่นมาไม่ให้เครดิตนะอะไรอย่างนี้
แต่ก็ แท็กแท็ก โอ้ยไม่มีถ้าเกิดผมถ้าเกิดถ้าจะแอ๊วกันจริงๆผมไม่มาแอ๊วออกสื่อแล้วผมก็ไปแอ๊วกันส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่
ไม่มีเขาเป็นน้องผมครับป้าก้อยเขาเห็นข่าวเขาก็ส่งข้อความมาครับ
เขาบอกว่าเรียกชื่อลูกสาวเขาผิดครับผม
ตัวน้องเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้จีบตัวพี่ก้อยป้าก้อยเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้จีบก็คือไม่มีอะไร
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นน้องเพราะพี่บอยบอกแล้วถ้าจะแอ๊วจริงเนี่ยไม่แอ๊วออกสื่อแน่นอนนะคะ
เอาไปแอบแอบแอลอย่างเงี้ยเหรอ ใช่
แหมไม่อยากให้แอบแอ๊วเลยอยากจะแอ๊วใครอยากให้ออกสื่อจริงๆเลยนะคะ